เรื่องที่จะนำเสนอต่อไปนี้คุณผู้ชมทุกท่านต้องดูเลยนะคะ
เพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวมากโดยเฉพาะผู้เท่าผู้แก่ผู้สูงอายุ
กรณีของยายบวนคุณยายที่จังหวัดบุรีรำวัยแปดสิบสามปี
ที่ไปรับเงินจากรัฐบาลมาสองส่วน
สองส่วนที่เรียกเนี่ยก็คือเป็นประเภทเบี้ยยังชีพ

สองเป็นเบี้ยบำนานจากกรณีที่ลูกชายของยายบัวเนี่ยเสียชีวิต
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะตามกฎหมายเนี่ยแน่นอนนะคะว่า
เราไม่สามารถที่จะรับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลได้สองทาง
แต่ว่าคุณยายรับมาสักประมาณสิบปีแล้วทั้งเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
แล้วก็เงินบำนานของลูกชายที่เป็นทหารแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
มันเกิดประเด็นนี้มาแล้วสุดท้ายค่ะอบตไปเรียก
เก็บเงินคืนย้อนหลังจากยายบวนแปดหมื่นกว่าบาท
ล่าสุดคุณยายเองนั่นแหละที่เป็นคนบอกว่ายอมแล้ว
คือก่อนหน้านี้พี่เบิร์ตก๊อฟบอกว่าจะให้จ่ายคืนสิบสองเดือน
ไม่เก็บดอกเบี้ยเป็นเงิน เจ็ดพัน กับสามสิบบาทต่อเดือน ครับ
แล้วเราก็วิพากษ์วิจารณ์กันเมื่อวาน เจ็ดพัน กับ สามสิบ บาทต่อเดือน
ยายได้รับเดือนละหมื่นเหลือ สองพัน กว่าบาทพอไหมล่ะ สองพัน กว่าบาท
ไม่พอไม่พอนะคะทีนี้ก็เลยคิดกันต่อว่าจะมีการขยายเวลาในการผ่อนชำระดีไหม
สุดท้ายยายขอเงื่อนไขนี้จริงนะ
บอกว่าฉันยอมคืนก็ได้แต่ขอสองเงื่อนไขหนึ่งต้องไม่เก็บดอกเบี้ย
สองต้องขยายเวลาในการผ่อนชำระให้ยายก็คือจากสิบสองเดือนกลายเป็นยี่สิบเดือน
เพราะเบี้ยเวลาผ่อนจ่ายรายเดือนมันจะถูกลง
จะมีเงินไว้อย่างชีพ อื่นถูกต้องนะฮะ หล่อเลี้ยงชีวิต

แล้วเราต้องดูไว้เป็นบทเรียนด้วยสำหรับสังคมไทยนะคะ
เมื่อวานนี้คุณยายบวนโลสุวรรณกับลูกสาวแล้วก็ญาติญาติเนี่ยค่ะ
นั่งที่บ้านแล้วก็เมื่อวานพมจังหวัดบุรีรำก็ลงพื้นที่ไปด้วยเนี่ยนะคะ
คือคุณยายกับลูกหลานเขาก็นั่งปรึกษาหารือกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดี
บตของพื้นที่ที่คุณยายอยู่นั่นแหละแจ้งว่าต้องคืนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ได้รับมาเป็นเงินรวม
แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท คุณยายอายุ แปดสิบเก้า ใช่ไหมคะ
แปดสิบเก้า เนี่ยคือวิธีการรับเขารับแบบขั้นบันได
อายุแปดสิบอัพได้รับแปดร้อยบาทรับมาแบบนี้ประมาณสิบปีแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่พมจังหวัดบุรีรำค่ะไปเยี่ยมแล้วก็สอบถามเพื่อที่จะตั้งใจให้ความช่วยเหลือ
โดยวิธีการประสานงานไปกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะคะเบื้องต้นครอบครัวของคุณยายหลังจากที่ตกผลึกกันและวิธีการ
คุณยายบอกว่าตกลงแล้วจะหาเงินมาชำระเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอายุคืนย้อนหลัง
ตามระเบียบทั้งหมดเพราะคุณยายก็เข้าใจว่าเงินดังกล่าวเป็นเงินหลวง
เป็นเงินของรัฐบาลเป็นเงินภาษีของพวกเรา
แต่วิธีการขอชำระคืนคือก็มีเงื่อนไข
ต้องไม่มีดอกเบี้ยขอยืดระยะเวลาจากสิบสองเดือนเป็นยี่สิบเดือน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณยายขอไปเนี่ยต้องรอคำตอบจากอบตว่า
จะให้ไหมจะให้ไหมนะคะยายบวนแกเล่าต่อบอกว่าแกเนี่ยได้รับแจ้งจากอบตตอนนั้นเนี่ยนะคะ
ว่ายายต้องคืนเงินให้กับทางรัฐเป็นเงินแปดหมื่นกว่าบาท
ยายตกใจเป็นลมหัวกระแทกพื้นเลยนะคะเป็นลมกระแทกพื้นเลยอะค่ะ
จนถึงขณะนี้คุณยายบอกว่า
ยังไม่ได้มีการเซ็นเอกสารใดของทางอบต.
ในการคืนเบี้ยยังชีพย้อนหลัง

และเรียนเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อตัวท่านแต่ว่าฟังเสียงกรณีของยายบวนก่อนค่ะ ตัดสิทธิ์มาตั้งปีหนึ่งแล้วก็ มาเรียกให้ฉันหาหาย
นี่วันก่อนนี่ก็พอจะเข้ามาบอก
นั่งกับมันไปเลยมันช็อกไปเลยนะ
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กรณีนี้เหมือนกันนะคะ
คือก็พยายามที่จะตรวจสอบสาวไปแล้วค่ะ
ว่ากระบวนการมันผิดพลาดตรงไหนนะ
เมื่อวานนี้รองอธิบดีกรมบัญชีกลางพูดชัดเจนเลยว่า
ผิดพลาดในขั้นตอนกระบวนการตรวจสอบคุณสมบัติของยายบวน
แล้วถามอีกว่าแล้วใครล่ะเป็นคนตรวจสอบคุณสมบัติ

ได้รับเงินบำนานกรณีลูกชายแกเสียชีวิตแล้ว

เจ้าของเรื่องก็คืออบตสำโรงใหม่ที่บุรีรำนะคะ
คุณทสาชินรำเป็นผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมของอบตสำโรงใหม่
แล้วก็คุณพานุรุษเดชวารีเป็นนักพัฒนาชุมชนอบตสำโรงใหม่

เขาบอกว่าก็ครั้งที่ยายบวนเนี่ย
ไปขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ
เทคโนโลยีตอนนั้นเนี่ยยังไม่สามารถเชื่อมโยงกับข้อมูลกรมบัญชีกลางได้
ตอนนั้นมีเพียงการซักประวัติเท่านั้นก็

ข้อมูลมันยังไม่ลิงก์ถึงกันมันไม่ออนไลน์ถึงกันกับกรมบัญชีกลาง
คือคนที่เบิกจ่ายเงินให้กับประชาชนเนี่ย
คนที่ถือเงินเนี่ยก็คือกรมบัญชีกลางถูกไหม
แต่คนที่ไปตรวจสอบคุณสมบัติเนี่ยก็คืออบตในท้องที่

อบตเขาก็ไม่รู้ว่ายายเนี่ยได้รับเงินบำนานจากกรมบัญชีกลางไง

จากการสอบถามยายบวนเจ้าหน้าที่อบตบอกต่อ
จากการสอบถามยายบวนว่าได้รับเงินสวัสดิการใดหรือไม่
ตอนนั้นก็ถามแล้วยายให้ข้อมูลบอกว่าไม่เคยได้รับ
ทำให้อบตเนี่ยก็นำชื่อของยายบัวเนี่ย
เข้าไปรับเงินเบี้ยอย่างชีพผู้สูงอายุตามปกตินะคะ
นี่เป็นข้อมูลจากทาง เจ้าหน้าที่อบตเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้นะ
ทางอบตอื่นนะอยากจะรู้ว่าคนดูข่าวนี้เขารู้สึกยังไง
อ่านในเพจไทยรัฐทีวีได้นะ
มาดูข้อมูลจากคุณรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายลนลงทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ให้ความเห็นแบบนี้คุณผู้ชมฟังนะครับ
เรื่องนี้ถือเป็นความบกพร่องในการตรวจสอบ
และดำเนินการที่ไม่ถูกต้องของเจ้าหน้าที่เอง
ไม่เกี่ยวข้องกับตัวคุณยายบวน

คุณยายรับเงินดังกล่าวด้วยความสุจริต
และคิดว่าเงินจำนวนนี้เป็นเงินที่ตัวเองควรจะได้รับ
ส่วนที่กรมบัญชีกลางชี้แจงว่า
หลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปี สองพัน

ตามหลักกฎหมายที่ออกมาใหม่
จะไม่มีผลบังคับใช้ย้อนหลัง
กรณีนี้คุณยายจึงไม่มีความผิด
ผู้ที่มีความผิดและต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้คือใคร
คืออบตฮะนะครับคุณรณรงค์บอกแบบนั้น
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ทำบัญชีที่อนุมัติเงินจำนวนดังกล่าว
ซึ่งกรมบัญชีกลางเนี่ยต้องฟ้องเอาผิดด้วยนะ
ทนายรณรงค์ยังแนะนำให้คุณยายบวน
บอกว่าหลังจากนี้นะยายบัวนะ ใครถือกระดาษมาถือเอกสารมา
จะให้ลงนามเซ็นยินยอม จ่ายเงิน่ คืน ใช
คุณยายอย่าเซ็นนะอย่าลงนามนะ
ให้รีบไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษที่โรงพักเลย
ในพื้นที่โดยเร็วเพื่อรักษาผลประโยชน์
แล้วก็เพื่อให้เป็นบรรทัศน์ในคดีนี้
ขณะที่อีกข้อกฎหมายหนึ่งอันนี้ก็น่าสนใจ
ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อย
กรณีของยายบัวเนี่ยนะครับอาจถือเป็นภาษากฎหมายเรียกว่า

โดยกฎหมายกำหนดให้ทรัพย์สินที่รับไว้โดยสุจริตนั้น
ต้องคืนเพียงส่วนที่มีอยู่ในขณะที่เมื่อเรียกคืนเท่านั้น
คือเรียกคืนมีแค่ไหนจ่ายเท่านั้น

ถ้าไม่มีใช่ไหมไม่มีก็ไม่ต้องคืน

กรณีของคุณยายบวนหากสามารถชำระคืนเฉพาะเท่าที่มีในในตอนนี้นะฮะ
ไม่จำเป็นต้องจ่ายย้อนหลังถึงสิบปี
ตามที่ได้รับมาตั้งรับเงินมาตั้งแต่แรกครับ

บอกว่าทำไมมันถึงต้องให้เลือกรับอย่างใดอย่างหนึ่ง
เพราะว่าผู้สูงอายุก็ควรจะได้เบี้ยเลี้ยงของผู้สูงอายุ

ฉันควรได้ตามที่รัฐกำหนด
แต่ไอ้บำนานพิเศษก็ลูกฉันตาย

ฉันควรได้บำนานตรงนั้นเป็นสิทธิ์ที่ฉันควรได้รับโดยชอบทำ

ทำไมกฎหมายมันถึงต้องไปจำกัดว่าต้องอย่างใดอย่างหนึ่ง

คุณผู้ชมบอกว่ามันควรจะได้รับสิทธิ์ที่คุณยายควรจะได้

ลูกเป็นทหารและลูกเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น
อย่างของคุณยายคือระเบิดคลังแสงใช่ไหม

แล้วก็อย่างอื่นแยกรับได้
ทำไมแบบนี้ทำแบบที่ก๊อฟยกตัวอย่างไม่ได้
เช่นเบี้ยประชุมก็พูดกันตรงเลยแล้วกัน
ถูกไหมนะฮะเออนะครับ